ข่าวร้อนที่เขากำลังลือกันหนาหูเลยนะคะว่า
ดาราอักษรย่อพอผ่านกำลังเลิกลาแบบลับกับแฟนหนุ่มไฮโซเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ซึ่งคนที่ถูกเมาส์ถูกลือเนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะ
นั่นก็คือสาวเมพิชชนาธิ์นั่นเองนะคะ
และเมื่อวานนี้ค่ะในงานเปิดตัวละครบันเทิงไทยรัฐก็เตรียมตัวจะสัมภาษณ์แหละ
แต่เพราะมีเหตุขัดข้องบางประการเรื่องเวลาจัดงาน
เธอก็เลยขอตัวกลับก่อนอดเคลียร์เลยว่าใช่เธอหรือไม่นะคะ
ส่วนอีกหนึ่งหนุ่มที่มาร่วมงานด้วยมีประเด็นร้อนไม่แพ้กันหนุ่มคนนี้เนี่ย
มีเรื่องดราม่าบล็อกแฟนคลับนั่นก็คือกันนพัฒน์นั่นเองนะคะ
ซึ่งหนุ่มกันเองออกมาชี้แจงข่าวหัวใจอินเลิฟหนักมาก
ตายแล้วจริงหรือไม่ไปฟังหนุ่มกันกันเลยจ้า
คือเราไม่ได้แบบอยากจะ confirm อะไรขนาดนั้น
เพราะว่าคือไม่ได้อยากผูกมัดตัวเองอะไรขนาดนั้นว่าต้องอีกสองปีหรือว่ากี่ปี
แต่ว่าก็คือที่คิดไว้ก็คือคนนี้แหละฮะก็คือตั้งใจทำทุกวันให้มันดีที่สุดไปเรื่อย
แต่ว่าระยะระยะเวลาเนี่ยก็แล้วแต่ว่าอันไหนเหมาะสมอันไหนที่เรารู้สึกว่ามันถึงเวลาของมันก็ก็ค่อยว่ากันอีกทีนึง
เรื่องนี้เราก็คุยกันบ้างนะครับก็คุยก็มีคุยแหละเพราะว่าเราก็คบกันนะเนาะ
แล้วก็ต้องมีคุยอยู่แล้วเรื่องของการใช้ชีวิตต่อไปในอนาคตจะเป็นยังไง
แต่ว่าเราก็ไม่ได้แบบ ฟิกเป๊ะว่าต้องอีกกี่ปีหรือ
ก็เคยพูดกันเล่นว่าเออเราก็อยากแบบไม่อยากแก่มากจากสามสิบต้นๆนะครับแล้วก็
แล้วก็แบบดูความเหมาะสมอีกทีหนึ่งอะไรอย่างนี้ก็เป็นแค่แค่พูดคุยกันขำๆเฉยๆครับ
ก็ไม่ได้ลงรายละเอียดไม่ได้จริงจังอะไรขนาดนั้น
แต่ก็มีวางเขาโครงเอาไว้บ้างให้เห็นพอเห็นภาพอนาคตเอาไว้บ้างเท่านั้นเองนะคะ
คลับก็ใจเย็นคือช่วงนี้เนี่ยแฟนคลับเนี่ยค่อนข้างจะห่วงกันนิดนึงนะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาก็เปิดตัวกันแรงแบบตุ้มต้ามเลยในโซเชียลนี่หวานแบบ
เวอร์นะคะไม่รู้คำพูดของกันเมื่อกี้จะแทงใจใครหรือเปล่านะ
ที่บอกว่าก็คนนี้แหละนะคะ ไม่รู้สินะอันนี้เราก็ไม่รู้สินะ